ท่านผู้ชมครับวันนี้กรกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสอสอ
รับรองสอสอเรียบร้อยห้าร้อยคนครบเต็มที่เต็มจำนวน
ไม่ต้องรอละ เขตสี่ร้อยบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยนะฮะ
คือก่อนหน้านี้กรกตเพิ่งบอกว่ามันมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่เจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหม ใช่
เดี๋ยวต้องไปสืบสวนกันว่าจะแจกใบเหลืองใบแดงอะไรก่อนหรือเปล่า
เลยห้าร้อยคน เดี๋ยวไปสอยที่หลัง นี่นะฮะ เอาไปเลย เดี๋ยวค่อยให้สารพิจารณา
นี่คือจำนวนสสที่แต่ละพรรคได้นะครับห้าร้อยคนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับทั้งเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อก็ตรงตามที่มีมาก่อนหน้านี้นั่นแหละ
พรรคที่ได้มากที่สุดอันดับหนึ่งนะฮะก็คือก้าวไกลนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน
แล้วก็ภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดคนพลังประชารัฐสี่สิบรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกประชาธิปัตย์ยี่สิบห้า
ชาติไทยพัฒนา สิบ ประชาชาติ เก้า ไทยสร้างไทย หก ชาติพัฒนากล้าและเพื่อไทยรวมพลังพรรคละ
สอง เสรีรวมไทยพักเป็นธรรม พลังสังคมใหม่ประชาธิปไตยใหม่พักใหม่พักท้องที่ไทย
พรรคครูไทยเพื่อประชาชนได้พรรคละหนึ่งคน เลขาธิการกกตบอกว่าที่ประกาศรับรองก่อนเลยทั้งหมดห้าร้อยคนเนี่ย ค่ะ
เนื่องจากประเมินแล้ว การสืบสวนเรื่องราวร้องเรียนการทุจริตต่างๆที่มีอยู่ณขณะนี้ไม่สามารถสืบสวนเสร็จทันหกสิบวันอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นก็ประกาศรับรองผลไปก่อนเนื่องจากกรกตยังมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อผู้สมัครหรือว่าผู้ที่ทุจริตการเลือกตั้งได้
ภายในหนึ่งปี หลังจากที่รับรองผลไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ คำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือแน่นอนว่าพอรับรองห้าร้อยคนอย่างนี้เนี่ย
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลสสบัญชีรายชื่อลำดับหนึ่งของพรรคก้าวไกลก็ได้เป็นสสแล้ว ค่ะ
แต่ว่าเขามีเรื่องการ ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของการถือครองหุ้นสื่อหุ้นไอทีวี ที่กรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตเนี่ยกำลังสืบสวนสอบสวนอยู่
ตรงนี้นะฮะทางคุณแสวงเลขาธิการกกตบอกว่ายังไม่มีการพิจารณานะครับว่าจะส่งเรื่อง ไป ให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าศาลไหนวินิจฉัยอย่างไรนะครับ
เพราะขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของคณะกรรมการสืบสวนของทางกรกต.
มีมติ ให้ประกาศผลการเลือกตั้ง แบบ แบ่งเขตเลือกตั้งจำนวน สี่ร้อย เขต แบบบัญชีรายชื่อ ครบทั้ง หนึ่งร้อย คน
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่จะได้มีโอกาสมาแก้ต่าง
แล้วก็มีการอ้างพยานหลักฐานแต่ละสำนวนเป็นจำนวนมาก
คณะกรรมการจึงได้ประกาศผล ไปก่อนนะครับ ทั้งนี้ก็ไม่ได้ตัดอำนาจของอำนาจของกกตที่จะพิจารณาดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครับ
ท่านผู้ชมครับแม้ว่ากกตเพิ่งประกาศรับรองความเป็นสสให้กับผู้ที่ชนะการเลือกตั้งในวันนี้นะครับ
แต่สอสอทั้งห้าร้อยคนเนี่ยจะได้รับเงินเดือน
ที่เป็นวันเลือกตั้งนะนี่ฮะเงินเดือน
สอสอแต่ละคนเนี่ยนะฮะทั้งเงินเดือนบวกกับเงิน
เพิ่มเงินประจำตำแหน่งเนี่ยรวมแล้ว
เดือนละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
บาทต่อคนสสห้าร้อยคนเท่ากับว่า เราจ่ายเงินเดือนให้กับสสตั้ง
แต่สิบสี่พฤษภาคมมาแล้วเนี่ย ห้าสิบหกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นบาท ว้าวจ่ายย้อนหลังไปเลย
อย่างนี้เหรอคะ เพราะว่าเขาเริ่มนับว่าคุณเป็นสอสอตั้งแต่วัน
เลือกตั้งเลยสิบสี่พฤษภาคมหกหก อ๋อนี่นึกว่าจะนับตั้งแต่เริ่มทำงาน ที
แรกผมก็คิดเอ๊ะนับตั้งแต่เปิดสภาหรือเปล่า นั่นน่ะสิเพราะว่า ยังไม่
เริ่มงานให้เงินก่อนแล้วเหรอ วันนี้ผมคุยกับคุณโรมเรื่องปฏิรูป
ตำรวจอะในเปิดปากกับภาคภูมิคุณโรมบอกอุ้ยเขานับตั้งแต่วันนั้นเลยพี่ นี่ฮะ โอ้
ยังคุยกันอยู่ว่าอุ้ยถ้าเกิดกรกตใช้สูตรนี้ก็คือไปแจกใบ
เหลืองใบแดงใบส้มตอนหลังคือรับรองไปก่อนห้าร้อยคนเนี่ย คือ แล้ว
ถ้าเกิดรับรองเร็วกว่านี้เนี่ยมันจะไม่มีช่องว่างศูนยากาศ
เงินที่ต้องจ่ายไปป่านนี้เขาจะได้ไปทำงานกันแล้ว
เท่ากับว่าเนี่ยมันก็สิบสี่พฤษภานี่เท่าไหร่แล้วล่ะสิบสี่มิถุนาเลยมา
เลยหนึ่งเดือนมาแล้วนะทุกผู้ชมครับเลขาธิการพักเก้า
ไกลคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนบอกว่าสสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนของพรรคก้าว
ไกลนะครับ คือขั้นตอนที่จะไปรายงานตัวเนี่ยต้องไปรับ
หนังสือที่สำนักงานกรกตก่อนนะแล้วถึงไปรายงานตัวที่
สภาผู้แทนรัศดร ก้าวไกลก็คือให้ฝ่ายกฎหมายไปรับหนังสือ
จากกรกตให้เลยเพราะตรงนั้นเนี่ยให้ตัวแทนไปรับได้ค่ะอ่าจะ
ได้ไม่ต้องไปกันสองที่ จากนั้น ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้สสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน
ของพรรคก้าวไกลจะไปรายงานตัวพร้อมกันที่อาคารรัฐสภา นี่
นะฮะ คือทางก้าวไกลบอกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกกตจะ
ได้มีเวลาพิจารณาอย่างรอบครอบเรื่องการแจกใบเหลืองใบแดง
ส้มไม่อย่างนั้นแจกไปก่อนแล้วผิดพลาดเนี่ยถูกฟ้องมี
มาแล้วนะฮะ ส่วนการโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดร
ซึ่งจะเป็นประธานรัฐสภาด้วยทางพรรคก้าวไกลคาดว่าน่าจะมี
การเปิดสภาโหวตเลือกกันได้ในช่วงวันที่สี่ถึงหกกรกฎาคม
นี้ ตอนนี้พรรคก้าวไกลก็กำลังทำอีกสเต็ปหนึ่งคุณชัยธวัฒน์บอก
ก็คือพยายามทำความเข้าใจกับสวให้มากที่สุด เพราะหลัง ค่ะ
ประธานสภาเสร็จ ประธานสภาในฐานะประธานรัฐสภาก็
ต้องเรียกประชุมรัฐสภาใช่ไหมเพื่อโหวตเลือกนายกอะ ยัง ใช่ค่ะ

การพูดคุยกับสวผมคิดว่าแน่นอนนะครับเวลาก็จะเหลือน้อย
เวลาที่มีอยู่นะครับสำหรับการพูดคุยทำความเข้าใจสว.
ก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่นะครับเพราะว่าก็ยังยืนยัน
เหมือนเดิมว่าสวจำนวนมากเนี่ยก็มีวุฒิภาวะมีวิจารณญาณ
นะครับแล้วก็ไม่อยากจะเห็น ทางตันในทางการเมือง